เบรกนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
สงสารช้างตัวนี้มากเลยค่ะแล้วก็กำลังติดตามดูมันอยู่นะคะ
ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างค่ะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะขับไปชนช้างนะคะรถเนี่ยสภาพแบบนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วเราลองคิดดูว่าช้างที่โดนชนเนี่ยจะขนาดไหน
ตัวนี้นะคะงาหัก งาหักแล้วมันก็หนีเข้าป่าไป
คาดว่าคงจะบาดเจ็บหนักเลยล่ะคุณนัทพงศ์นะคะ
กับเจ้าหน้าที่ชุดติดตามช้างเขาอ่างรืนัย
ก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุนะคะรถคันนี้เป็นรถกระบะขายปลานะคะ
เอ่อทะเบียนสะแก้วเกิดเหตุชนช้างที่ถนนสายสามห้าเก้า
มุ่งหน้าเขาหินซ้อนในพื้นที่หมู่บ้านว่าเอนเชื่อมต่อบ้านอ่างตะแบกนะคะ
ที่จังหวัดปราจีนบุรี รถกระบะเนี่ยจอดอยู่ไหลทางฝากระโปรงหน้ารถยุบ
พังยับฝั่งกระจกฝั่งคนขับเนี่ยมีรอยยุบขนาดใหญ่
แล้วก็มีร่องรอยเศษชิ้นส่วนอะไหล่หล่นกระจายเต็มพื้นเลย
แล้วก็มีรอยเลือดรอยเท้าช้างเป็นจำนวนมากค่ะมีปลายงาช้างน้ำหนัก สองจุดหก กรัม
ความยาวเนี่ยค่ะสิบหกเซน เส้นผ่านศูนย์กลางห้าเซน โอ้โห
แตกหักจากโคนยาวหกเซนติเมตรตกอยู่ในจุดเกิดเหตุคืองามันหักเลยอะ
คืองาหักเนี่ยช้างจะบาดเจ็บมากนะครับ ใช่หักตั้งแต่โคนเลยนะคุณนัทพงศ์
เนี่ยค่ะไม่พบช้างนะคะมันคือเขาคาดว่าโขลงช้างเนี่ย
น่าจะมาด้วยกันไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวแล้วพอมันเจอเหตุการณ์นี้
มันก็วิ่งแตกกระเจิงเข้าป่ากันไปนะคะผู้บาดเจ็บมีสามรายค่ะ
นายสุเมษอายุสามสิบปีเป็นคนขับนางสาววารุณีรักสูงเนิน
และเด็กชายธนพัฒน์พุทธิอายุหนึ่งปีแปดเดือน
ก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ เอ่อ นายมนตรีชาญกิจผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เมื่อสองวันก่อนมีการผลักดันช้างออกจากพื้นที่ค่ะแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าช้างเนี่ย
มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องสาวผู้บาดเจ็บบอกว่า
ครอบครัวพี่สาวขับรถไปประจินบุรีไปซื้อปลามาขายที่สะแก้ว
แต่มองไม่เห็นช้างเพราะถนนมันมืดมันไม่มีไฟส่องสว่าง
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ
ชนอะไร ไม่ไม่ได้บอกค่ะตอนแรกคิดว่าหลับในแล้วทีนี้กู้ภัยเขามาเจองาช้าง ก็เลยว่ารู้ว่าชนช้างเพราะว่าพี่ชนตอนประมาณตีห้ามันโพเพพี่เขาว่ามองไม่เห็น อ๋อตอนอ๋อมันเกิดดึกแล้วเราก็รับแจ้งตอนสายใช่ไหม นี่แหละค่ะ
คนเนี่ยหมดห่วงแล้วเพราะว่าถึงมือหมอแล้ว
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ช้างเนี่ยตอนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามติดตามนะคะ
ก็เดินเท้าเข้าป่าตามหาช้างโขลงนี้
เพื่อที่จะดูอาการของตัวที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งคาดว่าก็คงจะหนักเลยล่ะนะคะ